ก็ดราม่าเหมือนกันคือคนไปบอกว่า
ทำไมคุณไม่ยอมบอกเพศสภาพคุณว่าคุณแมนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า

ฟาดกับแบบนี้เลยคุณผู้ชมเอาไปดูหน่อย
โพสต์ชี้แจงร่ายยาวเลยครับคุณผู้ชม
คือประเด็นนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าชาวเน็ตตั้งคำถาม
จริงแล้วเพศสภาพของทิศภัยวันเป็นแบบไหน

นี่ฮะโอ้โหล่ายาวในเฟซบุ๊คทิศไพรวัน
โพสต์เฟซบุ๊คผ่านเพจไพรวันวรรณบุตรบอกว่า
หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่ยืนยันว่าเป็นผู้ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่
พูดให้ชัดไปเลยว่าชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย
ตนอยากจะพูดให้ชัดตรงนี้เลยว่า
นี่คือความตั้งใจและต้องการให้เป็นแบบนั้น

ไม่ว่าจะชอบเพศไหนหรือการมีรสนิยมแบบไหน
มันคือเรื่องส่วนบุคคลนะฮะที่เราไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่งย่าม
ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินหรือกำหนดกฎเกณฑ์
แม้เพียงการพยายามเค้นถามเรื่องพวกนี้ก็เป็นอะไรที่
ไร้มารยาทและดูไม่มีการศึกษาสุด

ทิศไพรวัลยังระบุเพิ่มเติมบอกว่าสำหรับตนเองแล้วเนี่ยสังคมไหน
สนิยมไม่ว่าจะเป็นรสนิยมทางเพศรสนิยมทางการแต่งตัว
และอื่นสังคมยังมาตั้งคำถามแบบหน้าตาลอยว่าแมนหรือเปล่า
แมนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเป็นสังคมที่การศึกษายังไม่พัฒนานะ
และควรจะต้องพัฒนาได้แล้วนะครับ
เป็นภาพเจ้าตัวเดี๋ยวดูครับมีใส่ภาพนี่คือมันมีแอปอะเนอะ
บกไม้โบกมือถอนใส่บัวสักหนึ่งที
ชั่นบอกว่าคนจะงามงามน้ำใจ
ใช่ใบหน้าคุณปุ้ยสวยกว่าคุณปุ้ยอีก

ชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์โอ้ยงามแต้งามว่า
บางคนก็บอกคนจะงามงามที่ความคิดด้วยค่ะ
เพศวิถีคือเรื่องส่วนบุคคล
ก็เป็นการบอกไกลเป็นคำตอบไกลของทิศไพรวัน
กับชาวเน็ตที่ถามไปในประเด็นนี้นะครับ